ท่านผู้ชมครับ พรุ่งนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ถ้าย้อนไปสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วสองห้าหกสาม
ผมเชื่อว่าท่านยังจำได้นะมันมีคดีของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่บ้านกกอกนะครับที่มุกดาหารหายตัวไปจากบ้าน
จะครบปีนึงแล้วนะคะนี่ฮะพรุ่งนี้จะปีนึงแล้วนะฮะ
ถ้านับวันที่หายตัวไปจากบ้านนะแต่ถ้าวันเจอศพน้องชมพู่เนี่ย
คือสิบสี่พฤษภาคมผ่านมาหนึ่งปี ก็พูดตรงฮะคือคดียังไม่คืบหน้า

ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนพาเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วทำร้ายเด็กหรือปล่อยเด็กทิ้งไว้จนเสียชีวิต

คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราที่ไปทำคดีนี้ตั้งแต่แรก
วันนี้ไปที่บ้านกกอกที่มุกดาหารคุยกับคุณแม่น้องชมพู่
นี่นะฮะ นางสาวิตรีวงศรีชานะครับ
แม่บอกว่าผ่านมาเนี่ยพรุ่งนี้จะครบหนึ่งปีแล้ว
ความเคลื่อนไหววันนี้นะครับคุณแม่บอกว่า
วันนี้แม่ไปเต่างอยมาอำเภอเต่างอยนะครับ
อยู่ใกล้ที่กกตูมเนี่ยที่มุกดาหารนะครับ
ซื้อน้ำเปล่าไว้ห้าสิบแพ็คตอนนี้มาเก็บอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวจะนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่อำเภอดงหลวง
มอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากการกักตัวในช่วงสถานการณ์โควิด
นี่ฮะนี่คุณพ่อน้องชมพู่ นายอนามัยวงศรีชานะครับ
คุณแม่ก็เอาคลิปให้กับติดูบอกตอนนี้เนี่ย
แม่มียูทูปแล้วนะช่องแม่คือช่องแม่น้องชมพู่แฟมิลี่นะครับ

ว่าสองพันจะได้เยอะไหมถ้าไม่พอก็ต้องเพิ่มอีก แต่เราคงไม่ได้ซื้ออย่างเดียวนะ ซื้อหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้เราเอาเอาน้ำก่อน
พรุ่งนี้ก็จะขนไข่แล้วก็อย่างอื่นนะคะ
ก็จะมีไข่หนึ่งร้อยแผง
แล้วก็มีงบซื้ออย่างอื่นสามหมื่นสองพันบาทค่ะ
เราจะไม่ได้ทำบุญเลี้ยงคนเอิกกระเลิกอะไรมากมายนะคะ

เรียกว่าถุงยังชีพนะ
ไปให้ทางอำเภอแจกจ่ายให้กับคนที่
ถูกกักตัวจากโควิดค่ะคนที่เดือดร้อนนะ

วันครบหนึ่งปีการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ย
แม่จะนับวันที่สิบสองพฤษภาคม
เพราะแม่เชื่อว่าลูกที่หายตัวไปจากบ้านช่วงสายสายสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
น่าจะถูกทำให้เสียชีวิตสิบสองพฤษภาคม
ก่อนจะไปเจอศพสิบสี่พฤษภาคมนะครับ

ซึ่งคุณแม่ก็จะไปซื้อข้าวของอาหารแห้งนมมาม่า
แล้วก็จัดสังขทานสองชุด

ถวายพระอาจารย์บุญมานะครับ
พระที่ชาวบ้านเคารพนับถือในพื้นที่กกอก
พร้อมกับให้ทอดผ้าบังสุกุลให้กับน้องชมพู่
แล้วจะนำอาหาร ไปให้เจ้าหน้าที่ที่อำเภอดงหลวงจัดเป็นชุด
เอาไปให้กับชาวบ้านที่กักตัวในช่วงโควิดสิบเก้าด้วย
ก็จะใช้งบประมาณทั้งหมดในการซื้อข้าวของเนี่ย
คงสักประมาณสามหมื่นสองพันบาท
คุณกิติศักดิ์ก็ถามว่าทำไมต้องสามหมื่นสองพันบาท
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเงินจำนวนนี้มันจะเท่ากับอายุของน้องชมพู่
คือสามปีสองเดือนนะฮะ
ในวันที่หายตัวไปแล้วเสียชีวิต
เงินสามหมื่นสองพันบาท แม่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้
จากการไลฟ์ขายของขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับ

คุณแม่น้องชมพู่จะไปซื้อไข่ไก่ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ก็ไปซื้อไข่ไก่มาหนึ่งร้อยแผงนะครับ
ซึ่งเงินจำนวนนี้ จะไม่อยู่ในเงิน สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ
แม่บอกว่าไข่ไก่เนี่ย เป็นของจำเป็นสำหรับชาวบ้านมากช่วงกักตัว
เดี๋ยวจะเอาไปมอบให้นิติก็ไปช่วยขนของอยู่
ก่อนจะไปเราจะเอาของทั้งหมดไปให้พระสวดเพื่อทำบุญให้น้องก่อนอุทิศส่วน
กุศลให้น้องก่อน เห็นว่างบนี่เท่าไหร่ครับ ไข่ไก่ไม่ได้นับรวม ไข่ไก่ร้อยแผงค่ะ แล้วก็มีงบอีกสามหมื่นสองพันบาท
เพราะน้องอายุสามปีสองเดือนค่ะ
แม่ตั้งใจตั้งใจเก็บเงินนี้ไว้เพื่อที่จะซื้อของ
คือวันที่สิบสองน้องเสียชีวิตเราจะทำบุญให้น้องวันที่สิบสองค่ะ
ก็จะมีซื้อพวกเขาเรียกว่าอะไรเครื่องอุปโภคบริโภค
เพื่อที่จะไปทำเป็นถุงยางชีพแจกจ่ายให้กับผู้ถูกกักตัวที่อำเภอดงหลวงค่ะ
คุณผู้ชมคะหนึ่งปีแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
เรื่องทางคดีอย่างเป็นทางการล่าสุดเนี่ยค่ะที่ได้ข้อมูลมาก็คือช่วงวันที่สองตุลาคมปีที่แล้ว
ภาพนี้แหละค่ะก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รับตำแหน่งใหม่แล้วก็มีการพูดถึงคดีน้องชมพู่เลยนะคะ
ซึ่งการให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ที่ได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการเนี่ยค่ะ
สรุปก็คือบอกได้ว่ามีคนทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตาย
ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมคือไม่ได้น้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วเสียชีวิตเองอะค่ะ
คือมีคนทำให้น้องถึงแก่ความตายแต่ตอนนี้คดีถึงไหนอย่างไรแล้ว
ตำรวจยังทำงานอยู่หรือไม่เนี่ยนะคะแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
แม่ยังมีความหวังนะคะ แม่ยังมีความหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
ถึงจะต้องใช้เวลานานก็ไม่เป็นไรวันไหนก็ได้ขอให้จับคนร้ายให้ได้
แม่บอกว่าช่วงนี้ฝันถึงน้องชมพู่บ่อยค่ะ
แต่จะจำไม่ค่อยได้แล้วความฝันเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าคิดถึงนั่นแหละคิดถึงน้องแล้วก็เครียดด้วยนะคะ
ก็ไม่ไม่เชิงฝันนะคะมันจะเป็นประมาณว่า
ความคิดถึงมันทำให้เราเพ้อมากกว่า ก็เหมือนกับว่า
เครียดแล้วมันรู้สึกคิดถึงมันเหมือนเห็นทุกวัน
แต่ไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวหวังค่ะหวังเท่ากันทุกวัน
แล้วยังหวังเสมอยังเชื่อมั่นในตำรวจค่ะ
คือคนที่ทำคดีคือตำรวจเราเป็นคนรอ
เอ่อมันถ้าจะให้แม่เปรียบคือ
เขาเรียกอะไรสุกเอาเผากินแม่ไม่อยากกินอย่างนั้น
อยากกินให้มันแบบดีดีเลยสำหรับแม่แล้วนะ
ขอให้มีวันนั้นวันไหนก็ได้วันไหนก็ได้ค่ะ
ทีมข่าวถามผบตรให้เลยนะคะว่าตกลงแล้ว
คดีของน้องชมพู่ถึงไหนยังไงแล้วพักคดีไปแล้วหรือยัง
ว่ายังทำหน้าที่ในการหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่อยู่
พบตรบอกว่าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจและยังทำงานอยู่ตลอดนะคะ
อยากให้เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจ คือชุดทำงานเนี่ย
ในพื้นที่เขาก็พยายามที่จะสอบพยานเพิ่มซึ่งก็คือพยานกลุ่มเดิม
แต่สอบเพิ่มประเด็นที่ยังสอบไปโดยที่มันไม่ครอบคลุม
ครับ เตรียมจะส่งสำนวนไปยังอายการภายในเดือนนี้นะคะ
ภายในเดือนนี้นะฮะ เตรียมส่งสำนวนไปยังอายการภายในเดือนนี้
ครับมีกระแสข่าวว่าจะจับกลุ่มคนร้ายในคดีของน้องชมพู่ช่วงกลางเดือน
จริงหรือเปล่า ท่านผบตรบอกว่าไม่จริงค่ะ
แต่ตำรวจเนี่ยวางกรอบเวลาเอาไว้ชัดเจนแล้วครับ
ยืนยันว่าไม่ปล่อยให้คนผิดลอยนวล อืม
แต่ช่วงที่ครบรอบหนึ่งปีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
พบตรบอกว่าไม่มีการแถลงข่าวอะไรนะคะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยแต่ย้ำมาอีกทีว่า
ตำรวจยังคงทำงานต่อเตรียมยื่นสำนวนส่งอายการภายในเดือนนี้ค่ะ
ก็ต้องดูว่าถ้าส่งสำนวนสู่อายการแล้วใครจะเป็นผู้ต้องหาใช่ไหมฮะ
ถ้าตามขั้นตอนเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตามตัวต้องนำตัวผู้ต้องหาไปไปส่งอายการด้วยใช่ไหม
หรือว่าถ้าตามเจอหรือตามไม่เจออะไรอย่างนี้ก็ต้องดูว่าจะมีผู้ต้องหาแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการแจ้งข้อหากับใครนะฮะ
ผู้ต้องสงสัยก็ยังไม่มีนะฮะนอกจากสงสัยกันเอง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยแวะไปดูบ้านลุงพลหน่อยลุงเขยน้องชมพู่นายชัยพลวิพานะครับ
ที่วันที่เจอศพน้องชมพู่ก็ขึ้นไปดูอะแล้วก็ร้องไห้อะนี่ฮะนี่คือลานพญานาคที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยึดพื้นที่เอาไว้แล้ว
เพราะว่าบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในพื้นที่นะครับ จะเห็นว่าดินที่เนี่ยตรงฐานเนี่ยมันทรุดลงมาอย่างชัดเจน
นี่นะฮะ ส่วนจุดที่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะครับ เราก็ไปดูมานะฮะนี่เอียงเลยนะ
คาดว่าเกิดจากดินข้างล่างซุดอะนะฮะเอียงไปเลยนะครับ เพราะว่าดินที่เอามาถมอาจจะไม่แน่นนะฮะอาจจะถูกน้ำเซาะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
พระพุทธชินราชนะครับไม่ได้ตั้งประดิษฐานที่นี่แล้วนะครับชาวบ้านบอกว่าถูกย้ายไปอยู่ที่วัดกกอกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนอาจจะถามนะคะว่าแล้วตอนนี้ครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงไปมากไหมทั้งเรื่องของการสร้างบ้านต่อเติมบ้านการสดผ่าน เฟซบุ๊ก ขายผ้าครามที่บ้าน
คะ ก็ที่มีการสดขายในเพจเนี่ยค่ะร้านผ้าแม่น้องชมพู่กกอกแล้วก็มี YouTube ช่องแม่น้องชมพู่แฟมิลี่ช่วงค่ำๆทุกวัน นี่คือภาพช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ เป็นการสด ขายของ แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมาก ก็ครับ คือการทำมาหากินนะคะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
น่ารักมากๆ เอฟ ซี น่ารักจังเลยนะคะ มีแบ่งปันกันด้วยไหม คอแปดค่ะผืนนี้คอแปดโอรสคอแปดค่ะ
แปดค่ะ ข้อแปด ข้อแปด
ขาวคอหกนะคะ ขาวครามคอหก วิวันลองพูดลองพูด
พี่กนกกรชอบเหลืองได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรีวิวให้นะคะ
ตามชอบเลย ขาวคอหกค่ะขาวคอหก
ผู้ใดซอยเบาเนี่ยขาวคอหก พี่กนกกรชอบเหลืองแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเด้อ
นะคะ ขาวคอหกนะคะ คอควายหกคอควายหก ผู้ใดสนใจเม่นมาเม่นมาเร็วๆ
การขายของก็เป็นการทำมาหากินนะคะ

ช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวก็บอกว่า

ระบุว่าพรุ่งนี้แล้วจะครบรอบวันที่น้องหายตัวไป

เอารถออกไปซื้อของมาทำบุญมีอยู่
ทูบเบอร์จงใจถ่ายรถและทะเบียนรถเราที่บ้าน

ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราขอให้สังคมรับรู้ด้วย
เราไปที่บ้านไม่เจอนะไม่เจอลุงพลนะครับ

หมอปลามือปราบสัมภเวสีเคยลงพื้นที่ไปตั้งแต่แรกเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ถอนตัวมาจากบ้านลุงพลแล้วนะครับ
หมอปลาเนี่ยคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
หมอปลาบอกว่าได้คุยกับแม่น้องชมพู่แล้ว
ก็ยังคงหวังกันอยู่ว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
เดี๋ยวฟังหมอปลาแล้วกันนะฮะ
ปลาไหลตัวเนี้ยต้องใช้ถึงร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อไม่ให้มันลื่นมาไหลเพราะต้องมัดมันให้อยู่มันเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย
คือระยะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคือ จากคนที่ตักเตือนอะไรได้ แต่ตักเตือนไม่ได้
เราจะเห็นว่าตลอดไปละหนึ่งปีเนี่ยเกือบหนึ่งปีเนี่ย
จากคนที่เคยรักสื่อ กลับกลายเป็นคนที่กลัวสื่อ
จากคนที่อะไรก็ได้ เข้าหาง่าย กับเข้าหายาก
จากคนที่ไปไหน ไปยังไงก็ได้
แต่ปัจจุบันต้องมีคนลายล้อม
สุดท้ายนี้ก็หวังว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ คงจะ จับได้ไว
แต่ก็เข้าใจว่าการทำคดีน้องชมพู่เนี่ยมันค่อนข้างยาก
เพราะคนหมู่มาก โกหกเจ้าหน้าที่

ค่ะอันนี้วันนี้ติเขาช่วยขนเข้าขนของพรุ่งนี้
คุณแม่น้องชมพู่นะครับสิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องหายไปเนี่ย
แม่จะไปทำบุญวันที่สิบสองพฤษภาคมเลยนะครับ
ตามผลชนะสูตรที่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้องน่าจะเสียชีวิตสิบสองพฤษภาคมปีหกสาม
ส่วนความหวังเนี่ยคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเรื่องนี้
เชื่อว่ายังไงต้องจับคนร้ายได้แน่

ยังรอฟังตำรวจทุกวันคุณแม่บอกไม่ท้อ